เราเริ่มต้นด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด

มีคนบุกมายิงลูกชายของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ย

เพื่อนลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็โดนยิงด้วย
คนก่อเหตุยังตามตัวอยู่นะครับนี่คือที่เกิดเหตุของเมื่อคืนนี้
ที่นี่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะ
ใต้ถุนนี่ยกสูงนะครับอยู่ที่หมู่สี่บ้านอุดมตะบลหนองไผ่
อำเภอธวัฒน์บุรี ที่ห้องนอนในห้องเนี่ย
จะมีรอยเลือดเนี่ยเปื้อนเต็มพื้นไปหมดนะฮะ
มีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบชนิดตกอยู่ห้านัดที่ระเบียงชั้นสอง
นี่ฮะสามทุ่มเมื่อคืนนะครับตำรวจก็มาตรวจสอบกันนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสมีอยู่สองคนเป็นผู้ชายนะครับ
คือนายนเรศพลเวียงธรรมชื่อเล่นชื่อสมิงอายุยี่สิบสามปี
อีกคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเขานี่ฮะชื่อนายปียศักดิ์ผงสา
ชื่อเล่นชื่อจอร์ดอายุสามสิบสามปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่
แต่สุดท้าย จอร์จปิยศักดิ์เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เป็นพ่อของนายสมิงที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ
ชื่อผู้ใหญ่บุญช่วงพลเวียงธรรม บอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณหกโมงเย็น
หลังจากที่ผู้ใหญ่บุญช่วง เอารำเนี่ยมาเลี้ยงหมูเสร็จ
ก็กลับไปที่บ้านพักไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ นะฮะ ค่ะ
เพื่อจะไปกินข้าวเย็นก็เหลือลูกชายเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยคนเดียว
ผู้ใหญ่บุญช่วงบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนกับ
มีคนทะเลาะกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยรีบมาดูนะฮะจังหวะนั้นมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์สวนทางไป
ขี่ไปอย่างเร็วเลยแล้วพอมาถึงบ้านตรงเนี้ย
ก็พบว่าลูกชายเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บอยู่ตรงประตูทางเข้าห้องนอน
ส่วนเพื่อนลูกชายที่ชื่อจอร์ดนอนฟุบจมกองเลือดอยู่แล้ว
หายใจรวยรินอยู่แล้วอยู่ที่ระเบียงข้างห้อง
ก็รีบพาทั้งสองคนเนี่ยส่งโรงพยาบาล

เพื่อนของสมิงลูกชายของผู้ใหญ่บุญช่วง
ผู้ใหญ่บุญช่วงบอกว่าไม่รู้สาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยบอกแค่ว่าเดี๋ยวจะมีคนในหมู่บ้านใกล้กันเนี่ยนะ
ที่เขาจะมาหงมาหาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ชื่อว่านายจีรวัตรอันทชัยชื่อเล่นชื่อปอนคาดว่านี่จะคือคนก่อเหตุ
ส่วนคนที่ถูกยิงจนเสียชีวิตที่เป็นเพื่อนลูกชายเนี่ย
เป็นคนขอนแก่นเป็นเพื่อนสนิทของลูกชาย
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุนะฮะในปอนจีรวัตรอันทชัย
คือจอร์ดที่เสียชีวิตเนี่ยผู้ใหญ่บุญช่วงบอกว่า
รู้แค่ว่าจะเอาเนื้อหมูเนี่ยมาทำอาหารกินกันกับสมิงลูกชายนะ
แล้วเขาจะรอไปทำงานตอนเที่ยงคืนเนี่ย
อยู่ดีเอ้ามีคนมาที่บ้านแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้เหตุการณ์นี้
ช่วงกลางวันพื้นที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านอุดมตำบลหนองไผ่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ฮะบ้านหลังนี้ฮะมองไกลไปจะเป็นบ้านลักษณะแบบนี้
จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ
ที่ชั้นสองของบ้านเนี่ยที่เขาถูกยิงกันสองคน
นี่ครับแม่ของนายสมิงที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ชื่อว่านางดอกไม้เนี่ยบอกว่า ตอนที่ได้ยินเสียงปืนแล้วมาเนี่ย
นี่ฮะแม่บอกแม่มาเนี่ย ก็เห็นจอร์จเนี่ย
ถูกยิงแบบนอนแทบจะหมดสติอยู่แล้ว
กระสุนเนี่ยมันเข้าใต้ราวนมหนึ่งนัด
ส่วนลูกชายเนี่ยถูกยิงสามนัด
กระสุนเนี่ยเข้าที่ขาเข้าที่หน้าท้องแล้วก็ลำตัว
ตัวของสามีของเธอเนี่ยกับลูกสาวก็ช่วยกันพาตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการล่าสุดลูกชายยังไม่รู้สึกตัว
ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด แล้วเดี๋ยวต้องผ่าตัดเอากระสุนที่หน้าท้องออกหนึ่งนัดนี่หมอบอกนะฮะ ส่วนจอร์จเนี่ยเพื่อนลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
ส่วนปมสาเหตุที่เกิดขึ้น แม่ของสมิงบอกว่า
มันน่าจะมาจากเรื่องของการชนไก่หรือเปล่า
เพราะว่าเขามีพวกชนก่งชนไก่กันแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่า
ส่วนไอ้ปืนที่มีการยิงกันเนี่ย
รู้แค่ว่าตอนที่เขาทะลงทะเลาะกันเนี่ยมัน
มีการยิงปืนขึ้นฟ้าที่บ้านของในปอนด้วย
ตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุกันมาก่อน
ซึ่งผู้ใหญ่บุญช่วงเนี่ยพ่อของสมิงเนี่ยยังไปห้ามเอาไว้
แต่ทีนี้พอกลับมาที่บ้านเนี่ยไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แค่ว่าสมิงกับจอร์ดเนี่ยเข้ามาที่บ้าน
แล้วสมิงเนี่ยไปอาบน้ำขึ้นไปบนบ้าน
ตอนที่ถูกยิงยังใส่ผ้าขนหนูอยู่เลย
ส่วนจอร์ดเนี่ยนอนอยู่ที่เปรย์ที่หน้าระเบียงชั้นสอง
แล้วก็ถูกยิงนี่ฮะที่แม่ของคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังนะครับ

สพธวัฒน์บุรีบอกว่าตอนนี้ ก็นำพยานแวดล้อมต่างไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตอนนี้รู้แล้วนะครับ
เป็นขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ตกอยู่ห้าปลอก
ส่วนปมสาเหตุคาดว่าเบื้องต้น
มาจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
เป็นกระท่อมปลายนายกพื้นสูงนี่นะคะก็ค่อนข้างจะห่างไกลจากบ้านผู้คนนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของนายสมิงคนเจ็บอะค่ะ
คุณพ่อบุญช่วงพลเวียงธรรมก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่สี่นะคะ
ก็บอกว่าสมิงลูกชายเนี่ยนะ บอกพ่อบอกว่าปอนเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ ครับ
แต่ไม่ได้บอกสาเหตุว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร

มาหาลูกที่กระท่อมบ่อยมากเลย
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกชาย
ปกติก็จะเอาเนื้อหมูมาขายให้เป็นประจำ
พ่อบอกว่าพ่อก็อยากรู้ว่าปมเหตุมันคืออะไรกันแน่
รู้แค่ว่าลูกชายบอกว่าปอนก่อเหตุแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร

ได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนร้อง
เสียงคนร้องกับเสียงเสียงดังปั้ง
พอมาถึงตรงนั้นก็
ประมาณจากมาถึงนี้ก็ประมาณสัก
สองร้อยเมตร ก็เห็นไฟรถ จักรยานยนต์
วิ่งออกไป วิ่งไปแล้วก็วิ่งไปทางบ้านน้องกูนู่น

เป็นอะไรใครยิงใครยิงมึง

ก็ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นจะเป็นมัน นี่แหละ
ผมถึงว่าโอ้ผมก็งงเหมือนกันแล้วก็เรื่องบาดม้างอะไรผมก็ไม่รู้เลย
พ่อบอกพ่อไม่รู้สาเหตุจริง
ก่อนหน้านี้ก็เห็นเป็นเพื่อนสนิทกับลูกชาย อืม
ส่วนแม่ค่ะแม่ของนายสมิงคนเจ็บอะนะคะนางดอกไม้เขาเรียกว่าแม่นบอะนะ
นบก็บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าในปอนจะกล้าก่อเหตุแบบนี้
เพราะว่าลูกชายแม่กับในจอร์ดเนี่ยไม่เคยมีเรื่องอะไรด้วยเลย

ที่สำคัญสามีเธอเป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมในปอนถึงกล้ามาก่อเหตุกับลูกชายผู้ใหญ่บ้านแบบเนี้ย อ่า แม่นก็ยังสงสัยคือกันอยู่ว่าสาเหตุอีหยังที่เขามายิงนี่มันมันมันมันเฮ็ดด้วยอีหยังใจของมันทันทีมันคือกล้าหาญคักแน่แท้ขึ้นมายิงคน

แถมก็เป็นบ้านอันผู้ใหญ่บ้านอีกตั้งหากอีกตั้ง ตอนนี้ค่ะก็รู้เป้านะคะว่าในปอนคาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
แต่สาเหตุมันคืออะไรทีมข่าวของเราก็ค่อยแกะรอยไปเรื่อย
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปเจอเฟซบุ๊คของนายสมิงคนเจ็บ

คุณผู้ชมลองดูเฟซบุ๊กนี้หน่อยไม่แน่ใจว่ามีนัยยะสำคัญอย่างไรหรือเปล่า

นายสมิงได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ ก็มาดีครับ ห้าห้าห้า นี่ค่ะ
ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นการท้าทายอะไรกับใครหรือเปล่า ครับ อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นการท้าทายในปอนหรือไม่เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ครับโพสต์สุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุโพสต์เอาไว้ว่าก็มาดีครับ
แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าคือเจ้าตัวตอนเนี้ย
สมิงยังรักษาตัวอยู่ในไอซียูนะคะคือยังคุยอะไรไม่ได้อะค่ะ
ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไร ทีมข่าวก็ถามในหนูกันอันทชัยอายุห้าสิบหก
พ่อของในปอนนะคะ พ่อบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะมาก่อเหตุยิงเพื่อนสองคนเนี่ยนะ
อารวาสที่บ้านมาแล้วรอบนึงนะคะครับยิงปืนขึ้นฟ้ามาแล้วรอบนึงนะคะ
พ่อบอกว่าที่ลูกอารวาสเนี่ยนะก็เพราะว่าลูกไม่พอใจที่พ่อสอน
เรื่องลูกไปดื่มเหล้าจนเมาแล้วไม่ยอมทำงานพ่อสอนแล้วโมโหค่ะ
อารวาสที่บ้านยิงปืนขึ้นฟ้ามาหนึ่งรอบพอยิงปืนขึ้นฟ้าปุ๊บเนี่ย
พ่อแจ้งตำรวจเลยนะคะนัดเดียวพ่อแจ้งตำรวจเลย
ให้ตำรวจมาระงับเหตุครับแต่ลูกชายพ่อเนี่ยในปอนเนี่ย
ขี่รถหนีไปเลยมารู้อีกทีก็คืออ้าวในปอนลูกชาย
ไปยิงในสมิงกับในจอร์ดสาเหตุพ่อบอกว่าเอาจริงพ่อก็ไม่รู้
ว่าทำไมถึงไปยิงซึ่งปกติแล้วพ่อบอกว่าทั้งสามคนนี้
เขาก็สนิทกันจริงไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
โดยเฉพาะชอบพากันไปชนไก่ตามหมู่บ้านค่ะ ครับ
ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องของการชนไก่อะไรหรือเปล่า
ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าแล้วก็เลยมาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
แล้วผมเห็นอยู่ครับอาจารย์ดอก ว่าที่นี่กำนันจังแลนมาจอดเห็น

มาพี่ที่มันขึ้น คือมั่นใจเลยว่าลูกชายเป็นฝีมือลูกชาย เออเพราะว่ามันเคยมาแถวนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า
ตำรวจเจอรถจักรยานยนต์ของในปอนผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือของในปอนทิ้งไว้ด้วยนะคะ

ใกล้กับคลองส่งน้ำในพื้นที่บ้านหนองกู่
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณกิโลหนึ่งนี่นะคะ
จุดที่ทิ้งรถเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านญาติของในปอนเองนี่แหละ

ทีมข่าวก็เลยไปถามญาติคนนี้ดูหน่อยซิ
ญาติบอกว่ารู้เรื่องตอนเช้า
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอาจริงตกลงแล้วในปอนเนี่ยนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ญาติบอกว่าในปอนไม่เคยใจร้อนเลยนะคะ
พูดดีคิดดีไม่เคยพูดอะไรไม่ดีด้วยซ้ำ
แต่ปัญหาคือหลังในปอนเปลี่ยนไป
ไม่ค่อยมาหาที่บ้านญาติสักเท่าไหร่
เมื่อคืนนี้สาเหตุที่ในปอนเอารถมาทิ้งที่นี่
อาจจะเป็นเพราะว่าในปอนอยากมาหาคุณย่า
คุณย่าอยู่บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ประตูบ้านปิดเข้าไปไม่ได้
ก็เลยทิ้งรถแล้วหลบหนีค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรแกถึงเป็นคนแบบนี้นะ

ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แกเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้
นิสัยใจร้อนก้าวร้าวขนาดนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ก็ไม่รู้อะไรทำให้นิสัยเปลี่ยนไปจนมาก่อเหตุยิงเพื่อนแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านของในปอนค่ะ
นายถนัดอายุสี่สิบก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่ในปอนจะไปยิงเพื่อนสองคนเนี่ย
ในปอนถือปืนมาขู่เขาที่บ้านก่อนอ่า

นายถนัดบอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
แต่ไปเจอชาวบ้านที่มาเก็บเงินกองทุนนะคะ
ก็เอาปืนไปขู่ชาวบ้านรายนั้นด้วย

ปอนก็กลับไปแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
เหมือนกับระบายความเครียดเพราะทะเลาะกับพ่อ
ก็ตรงกับที่พ่อบอกว่าทะเลาะกับพ่อแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ถนัดเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสองเดือนก่อน
ปอนเคยถือปืนมาแล้วก็ยิงเขาที่หน้าบ้านนัดหนึ่ง
กระสุนเข้าที่ประตูบ้าน
ถามอีกสาเหตุมันคืออะไร

ไม่รู้ในปอนไม่พอใจอะไรเขา
แต่นายถนัดบอกว่าให้เดานะ
ทั้งสองครั้งเนี่ยที่ในปอนมายิงเนี่ย
อาจจะอารมณ์แบบคลุมคลั่ง
แล้วพานมายิงเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าเขาไม่ได้โกรธเคืองอะไรกับในปอนนะ
แต่มายิงเขาเนี่ยมายิงที่ประตูหน้าบ้านเขาเนี่ย
ในปอนเนี่ยค่ะชอบไปชนไก่
ก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนที่ไปยิงเขานี่แหละ
คนนี้เขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด

คาดว่าเขาก็คงจะมีเรื่องทะเลาะกัน
เรื่องไก่ชนนี่แหละ ไปหาผมอยู่บ้านก่อนแล้วก็กลับขึ้นมามายิงปืน ยิงปืนออมคุ้มนี่แหละ ครับ แต่ว่าก่อนที่เขาจะไปหาพี่เขาทะเลาะกับพ่อก่อน แม่น ทะเลาะก็พอก่อน คันที่ว่าผ่านบ่ก็ก็อาจเป็นไปได้
ก็เลยยังไม่รู้นะคะว่าเอาจริงแล้วสาเหตุมันคืออะไร
ทีมข่าวไปที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองร้อย
อันนี้คือที่ทำงานของในจอร์ด
นายสักกรินคำงามเพื่อนร่วมงานของในจอร์ด

เพื่อนร่วมงานบอกว่าก่อนหน้านี้
จอร์จเนี่ยมาสมัครเป็นลูกจ้างภายในโรงฆ่าสัตว์
ก็ทำหน้าที่ชำแหละเนื้อแล้วก็จะส่งขายให้กับลูกค้า
เป็นคนขยันตั้งใจทำงานไม่ค่อยพูดแล้วชอบเรื่องชนไก่มาก
ก็เดินทางไปหานายสมิงลูกผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่อย
ล่าสุดนายสักกรินบอกว่าเจอในจอร์จตอนสี่โมงเย็นเมื่อวาน
หลังเลิกงานต่างคนก็ต่างกลับบ้าน
จะเข้างานกันอีกทีก็ประมาณเที่ยงคืนเสียใจมากนะคะ
เพื่อนร่วมงานถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ เห็นอยู่หกโมงครึ่งเนี่ยเห็นอยู่ล่ะ ผมก็เรียนอยู่นั่นเล่าตอนสี่โมงครึ่งเมื่อวานครับผมก็คือคุยกันปกติแล้วก็ถึงเวลาเลิกงานก็ไปไปไปมั่นยังสินะครับผม แต่เขาก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นมาจั่งใดเนาะ บ่รู้เลยค่ะตอนนี้ยังมืดแปดด้าน ครับก็รอรอตำรวจคือกันครับ เพื่อนร่วมงานบอกว่าผมก็ทำได้แค่ทำเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเพื่อนนี่แหละ ครับ
ส่วนที่บ้านของในจอร์ดผู้ตายนะคะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
ญาติก็นำศพในจอร์ดมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสะทองอำเภอมันจากคีรีบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ
ก็มีแต่ญาติใกล้ชิดจริงเท่านั้นที่มาร่วมงาน

ชาปนกิจพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
คุณย่าของในจอร์ดคุณย่าบุญโฮมอายุหกสิบแปดแล้ว
ก็เล่าให้ฟังว่าเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เล็ก

พอเรียนจบก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่พอโควิดสิบเก้าระบาดก็กลับมาทำงานที่โรงฆ่าสัตว

หลานชายขยันตั้งใจทำงานไม่เกเรไม่
ดื่มเหล้าแต่ละเดือนเนี่ยส่งเงินมาให้ใช้เดือนละสองสามพันเลยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุคุณย่าบอกว่าก็ไม่รู้นะ
ย่าก็เหมือนกับมีรางสังหรณ์ตาขวากระตุกเป็นเดือน
ตาขวากระตุกเป็นเดือนแล้วมันไม่หาย
ตอนกลางคืนเนี่ยได้ยินเสียงดังบนฝ้าเพดาน
แต่ไปดูก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่รู้แหละ

เมื่อวานนี้ทุ่มหนึ่งญาติมาบอกว่าหลานชายโดนยิงตาย
ย่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ
ญาติพี่น้องก็นำศพของหลาน
ไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้วก็เนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนากัน
คุณย่าบอกว่ารู้จากญาติของคนเจ็บอีกคน
ว่าหลังเลิกงานหลานไปเล่นที่บ้านเพื่อน
ตอนที่นอนอยู่ในเปรย์ ในปอนเดินเข้ามาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
หลานชายพูดสั้นแค่ว่าอย่ายิงผมอย่ายิงผม

อันนี้คุณย่าของในจอร์ดบอกว่าได้ข้อมูลมาจากญาติของคนเจ็บ
ทีนี้ย่าเลยบอกว่าย่าขอตั้งข้อสังเกตแบบนี้ได้ไหม
ยิงผิดตัวหรือเปล่า นี่นะคะยิงผิดตัวหรือเปล่า ครับ
ทางญาติของในจอร์ดผู้ตายเนี่ยก็อยากจะให้ครอบครัวผู้ก่อเหตุ
ขอโทษมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
เพราะว่าหลานชายเป็นเสาหลักของครอบครัว
ย่าไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว
ย่าก็ไม่รู้ว่าจะไปขอรับการช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานไหน
นี่นะคะ ซึ่งก็มีหน่วยงานที่เขาจะให้เงินเยียวยา
เหยื่อจากเหตุการณ์อัธยากรรมอยู่นะคะ
แต่ว่าบุกไปที่บ้านเขายิงสองคนอย่างนี้เนี่ย
น่าจะตั้งใจใช่ไหมไม่น่าจะยิงผิดตัว
เพราะว่าโอ้โหเขายิงยิงสองคนเลย
แล้วก็บุกไปที่บ้านของสมิงเขาไงใช่ไหม
ใช่ค่ะและด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกันด้วยทั้งสามคนนี้
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดยิงผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าตำรวจอาจจะตัดประเด็นนี้ทิ้งไป
ก็ต้องหามูลเหตุอื่นว่ามันเกิดจากอะไร
ถ้าฟังจากพ่อเขาก็น่ากลัวใช่ไหม
ว่ามีปืนอยู่กับตัวแล้วก็ไปไหนมาไหน
เวลาไม่พอใจอะไรก็ยิงไปทั่วเลย
ใช่ค่ะยิงปืนขึ้นฟ้าก็ด้วยยิงปืนใส่บ้านเพื่อนบ้านก็ด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวในปอนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้